ช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
คุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณห้าสิบสามปี

พอรถไฟวิ่งมาถึงปุ๊บกระโดดขวางเลยครับ

ที่พอเกิดเหตุขึ้นมาพี่สาวก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็บอกว่าน้องสาวเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เคยพูดไว้ด้วยว่าจะให้รถไฟชนตาย
แต่ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณทางรถไฟสายใต้
ซึ่งอยู่ที่บริเวณด้านหลังวัดไตรโลกนะครับ
เขตเทศบาลเมืองเพชรชบุรีจังหวัดเพชรชบุรี
ก็มีการได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกรถไฟชนจนเสียชีวิต
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบพอแพทย์แล้วก็ทางด้านของกู้ภัย
ในที่เกิดเหตุก็ไปพบรถไฟขบวนที่ศูนย์สามสองเส้นทางหาดใหญ่กรุงเทพจอดอยู่
แล้วก็มีศพของผู้หญิงวัยห้าสิบสามปีอยู่ข้าง
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองสโหน่
สภาพศพนั้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวครับเป็นแผลชะกันแล้วก็กระดูกหักหลายแห่งทีเดียว
พนักงานคนขับรถไฟขบวนนี้เขาก็บอกว่า
เขาขับรถไฟมาจากหาดใหญ่ที่สงขรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
เห็นแล้วนะมีผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนอยู่ที่ริมทางรถไฟ
ก็ไม่ได้เอกใจแต่พอรถไฟวิ่งไปถึงใกล้ตัวผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้กระโดดเข้ามาเลยครับเดินไปขวางทางรถไฟ
แน่นอนฮะรถไฟชนอย่างแรงเพราะเบรกไม่อยู่จริงเบรกไม่ทันครับ
จากนั้นก็จอดแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต่อมาพี่สาวของผู้ตายนะก็เดินทางมาดูศพก็บอกว่า
น้องสาวเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเคยพูดเคยบ่นอยู่บ่อย
ว่าจะเดินไปให้รถไฟชนตายแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเดินไปให้รถไฟชนจริง
ครอบครัวกับญาติพี่น้องก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ส่วนเจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นถึงอดีตภูมิในการกองคลัง

และเพิ่งก็จะลาออกมาจากราชการได้ปีกว่าเนื่องจากว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
สุดท้ายก็มาก่อเหตุฆ่าตัวตายนะครับ